คุณผู้ชมคะแท็กซี่คนนี้ค่ะก่อเหตุตั้งแต่ยี่สิบสองมิถุนายน
แต่อย่าคิดว่าจะรอดนะคะเพราะว่าก่อเหตุแบบโอ้โห
สุดท้ายโดนจับนะก่อเหตุในกรุงเทพนี่แหละ
ไล่ผู้โดยสารลงจากรถเป็นคุณยายอายุเก้าสิบเอ็ดปี
กับหลานอายุสิบขวบโอ้โหคือยายกำลังจะไปเยี่ยมลูกสาวที่ป่วยเป็นมะเร็งที่โรงพยาบาล
แต่แท็กซี่ไล่ลงจากรถยังไม่ทันจะลงจากรถดีแท็กซี่ไปเลย
สินของยายหลานที่อยู่ในรถแท็กซี่มันเอาไปหมดเลยค่ะ
เอาไปหมดเลยทั้งเงินทั้งทองทั้งโทรศัพท์มือถือ
ถึงแม้ว่าสองเดือนกว่าผ่านไปสองเดือนกว่าแท็กซี่บอกนู่นหนีกลับบ้านไป
สุดท้ายคงนึกว่าโอ๊ยสองสามเดือนแล้วไม่โดนจับแล้วล่ะมั้ง
ย้อนกลับเข้ากรุงเทพโดนรวบตัวเลยค่ะ
ตำรวจสนราชบุรณะจับนายวาดเจริญเขตอายุห้าสิบเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ของกลางก็คือโทรศัพท์มือถือซัมซุงหนึ่งเครื่องและรถแท็กซี่คันนี้ค่ะ
สีเหลืองคันนี้นะคะทะเบียนททหารหอหีบหกหนึ่งศูนย์หนึ่งกรุงเทพของสหกรณ์แท็กซี่ไทยสมาร์ทจำกัด
ไปจับได้ที่แฟลตยานาวาที่เขตยานาวากรุงเทพนะคะ
แต่ก่อเหตุไว้เนี่ยแท็กซี่คนนี้ตั้งแต่ยี่สิบสองมิถุนายนประมาณสิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
คุณยายทองใบถ้วนศรีอายุเก้าสิบเอ็ดปีไปแจ้งความค่ะ
คุณยายบอกว่ายายเนี่ยพาหลานชายวัยสิบขวบขึ้นแท็กซี่
ก็คือจะไปเยี่ยมลูกสาวที่ป่วยเป็นมะเร็งที่โรงพยาบาลราชบุรณะ
ก็เรียกแท็กซี่สีเหลืองจำทะเบียนไม่ได้คุณยายบอกจำได้แค่สีเหลือง
ก็จากหน้าโรงพยาบาลให้ไปส่งที่บ้านในซอยสุขสวรรค์หกสิบสอง
ขึ้นรถปุ๊บแท็กซี่ขับออกไปร้อยเมตรเองค่ะ
คนขับบอกว่าไม่ไปแล้ว ไม่รู้จักทาง ไล่ลงเลย
ไล่ยายหลานลงนะคะ แล้วพอยายหลานลงปุ๊บยังไม่ทันจะคว้าของอะ
ทั้งกระเป๋าทั้งอะไรรถแท็กซี่มันไปเลยค่ะ
มีกระเป๋าสีม่วงเป็นกระเป๋ามีหูฮิ้วในกระเป๋ามีเงินตั้งหมื่นนึงนะคะ
มีมือถือหนึ่งเครื่องมีสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
รวมแล้วเนี่ยทรัพย์สินประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
คืออยู่บนรถค่ะไล่เขาลงไม่ให้เขาหยิบของด้วย
ขับหนีหายไปเลย คือคุณยายบอกว่าพยายามที่จะโทรเข้ามือถือของตัวเอง
คนขับแท็กซี่ไม่รับสายเลยนะคะสักพักมือถือถูกปิด
คุณยายบอกไม่ได้แล้วต้องแจ้งความนะคะตำรวจก็ไล่แกะรอยหาเบาะแส
ตีสาม ยี่สิบสามมิถุนายนคือหลังก่อเหตุหนึ่งวันนะคะเอารถไปคืนแล้วในวาดหายตัวไปเลย
คงย่ามใจว่าโอ้โหสองเดือนกว่าแล้ว เงียบหายไปตำรวจไม่มา
สุดท้ายย้อนกลับมาที่กรุงเทพตำรวจบุกจับถึงห้องเลยนะคะ
ในวาดก็รับสารภาพว่าไล่ผู้โดยสารลงจากรถจริงจริงครับ
สาเหตุเขาอ้างแบบนี้เขาอ้างว่าก็ผู้โดยสารพูดจาจู้จี้
อ้างแบบนี้ส่วนทรัพย์สินของเขาเนี่ยนะ
เงินสดทั้งสร้อยคอทองคำหมดแล้วค่ะ
ทองก็เอาไปขายแลกเงินมาใช้มือถือของคุณยาย
ก็ถอดซิมการ์ดเขาโยนทิ้งเก็บเครื่องเอาไว้นี่
อ้างว่าก็หลังก่อเหตุก็หนีไปกบดานที่บ้านที่นั่นที่นี่
เห็นว่าเรื่องมันเงียบก็ย้อนกลับมากรุงเทพอีกรอบจนถูกจับนะคะ
โดนแจ้งข้อหารักทรัพย์รับของโจรนะคะก็ส่งตัวไปดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็ให้คุณยายที่เป็นผู้เสียหายมาชี้ตัวของกลาง
ได้คืนแค่โทรศัพท์มือถือเองอะค่ะอย่างอื่นมันใช้ไปหมดแล้วอะ โอ้โห